พอดีโดนพาดพิงครับตามรูปสไลด์ครับ

ไม่ไม่ผมไม่อนุญาตนะครับ
ท่านท่านประธานตามข้อบังคับข้อเจ็ดสิบเอ็ดครับ

แล้วก็ฟังท่านรัฐมนตรีชี้แจง

ฟังผมชี้แจงก่อนนะครับ ครับ
ท่านรังสิมันต์โรมใช้เวลา

พูดถึงท่านรัฐมนตรี

ผมก็ปล่อยให้ท่านพูดนะครับ
ตอนนี้ท่านตีชี้แจง

เพราะต่างท่านก็กล่าวหาทางนี้ก็ชี้แจง

ผมให้ใช้ใช้สิทธิ์พาดพิงครับ

ผมพูดเรื่องไทยคมแล้วท่านรัฐมนตรีชี้แจงประเด็นที่มันมีภาพของผม
ความว่าท่านกำลังบอกว่าการทำหน้าที่ของผมในวันนั้นเนี่ย
เป็นเรื่องเฟคนิวนี่คือสิ่งที่ผมจะชี้แจง
ท่านชี้แจงประเด็นที่พาดพิงและทำให้เสียหาย เชิญครับ ช่วย ช่วยกลับไปที่สไลด์ตรงนั้นหน่อยครับ

ถ้าหาไม่เจอไม่เป็นไรครับท่านประธาน ผมเรียนต่อท่านประธานอย่างนี้ว่า
จริงๆการทำหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีนะครับท่านมีหน้าที่ในการที่จะทำ
เพื่อพี่น้องประชาชนชาวไทย แต่สิ่งที่ท่านตอบคำถาม ทั้งหมดมานะครับ
ซึ่งผมยืนยันว่าไม่เป็นความจริง แล้วอย่าคิดว่าคนอื่นๆจะเหมือนกับท่าน
ผมเรียนด้วยความเคารพครับว่าการที่ท่านเป็นศัตรูของคนรุ่นใหม่
ท่านไม่มีทางที่จะอยู่อย่างนี้ได้นานหรอก
เพราะท่านกำลังเป็นศัตรูกับอนาคต
สิ่งที่พวกเราทำหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสอบ
เวลาที่มันมีเหตุการณ์ความรุนแรงนั่นคือหน้าที่ของพวกเรา
ต่อท่านในฐานะที่เป็นรัฐมนตรี ท่านจบมาในสายวิศวะแบบนี้
ท่านควรจะรู้ด้วยซ้ำ แต่นั่นแหละครับ

ชี้แจงพอ ประมาณ แล้วนะครับ อีกนิดเดียวท่านประธานเพื่อให้ชี้แจงตรงประเด็นนะครับ
กรณีที่ท่านชี้แจงเรื่องไทยคมผมเสียดายครับ
ที่ท่านตอบไม่ตรงประเด็น
ผมถามท่านเกี่ยวกับเรื่องอายการท่านบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย

ประธานโทษนะครับ คนที่เซ็นคือประหลัด
และ พอแล้วครับท่านรังสิมันครับ

เรื่องการอภิปรายของท่านสมาชิกและการตอบ

ติด ท่านท่านฟังก่อนครับ
คือการที่ท่านกล่าวหาท่านลำตี

มัน มันมันอาจไม่ตรงกันหรือตรงกันหรือไม่ตรงกัน
มันก็เป็นสิทธิ์ของของผู้ผู้ถามและผู้ตอบ
ฉะนั้นมันไม่มีอะไรที่ไปตรงกับใจของทุกคนล่ะครับ
การอภิปรายไม่ไว้วางใจ

มันอยู่ที่ท่านสมาชิกจะเป็นผู้ตัดสิน

ฉะนั้นท่านจะคาดคันว่าท่านลำตีต้องตอบให้ตรงกับท่านเนี่ย
ที่ท่านต้องการเนี่ยคงคงไม่ใช่นะ

ท่านประธานผมประท้วงท่านประธานตามข้อเก้าครับ
ท่าน วินิจฉัยไม่เป็นกลาง ท่านท่านประธาน

ก่อนหน้านี้นะครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
ก็มีการเปิดให้พูดคุยสักถามกันเพื่อให้ประเด็น

เดี๋ยวเดี๋ยวผมวินิจฉัยท่าน รังสิมันก่อนนะครับ
ท่านต้องเปิดโอกาสให้สมาชิกได้ถามครับ

เพื่อให้รัฐมนตรีตอบให้ตรงคำถามเท่านั้นเอง
การอภิปรายของท่านจบไปแล้ว
ตอนนี้เป็นการชี้แจงของท่านรัฐมนตรี
การอภิปรายการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันไม่ใช่การ
การตั้งไม่ใช่การตั้งกระทู้ถาม
การตั้งกระทู้ถามถ้าลำตีตอบไม่ตรง
ที่เราต้องการไม่เข้าเป้า

แต่นี่เป็นการชี้แจงนะครับท่านรังสิมันครับ

ส่วนท่านชี้แจงจะตรงกับท่านหรือไม่
หรือท่านจะตอบหรือไม่เป็นสิทธิ์ของรัฐมนตรีนะครับ

ผมประท้วงท่านประธานข้อเก้าครับ

ตามข้อที่เจ็ดสิบห้าเนี่ย
เมื่อการอภิปรายยุติลงแล้วเนี่ย

เมื่อสักครู่ท่านประธานก็ใช้ดุลพินิจเนี่ยถูกต้องแล้ว

ฉะนั้นผู้อภิปรายเนี่ยไม่มีสิทธิ์อภิปรายอีก
ทำไมท่านประธานถึงให้ผู้ที่อภิปรายแล้วอภิปรายอีกครับ

ฉะนั้นผมจึงไม่ให้มีการอภิปรายตอบโต้งไปมานะครับ
ผมยืนยันคำวินิจฉัยเดิมนั่นแหละครับ

ขึ้นเพื่อขออนุญาตที่จะประท้วงท่านประธานนะครับ
ตามข้อบังคับข้อที่เก้าครับ

เมื่อก่อนหน้าที่ท่านประธานจะขึ้นนะครับ

ในก่อนหน้านี้ก็คือท่านรองประธานสุชาตินะครับ
ได้ทำหน้าที่เป็นประธานการประชุมนะครับ
คราที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรนะครับ

รวมถึงท่านรองรัฐมนตรีช่วยนะครับ

การอภิปรายไม่ไว้วางใจในเวทีครั้งนี้เนี่ย

ก็เป็นสิทธิ์ของท่านรัฐมนตรีนะครับ
แต่ว่าผมอยากจะกลับเรียนท่านประธานว่า
สมาชิกควรจะได้มีโอกาสซักถามครับท่านประธาน

ในการลงมติว่าจะไว้วางใจหรือไม่นะครับ

ก่อนที่ท่านประธานจะขึ้นทำหน้าที่นะครับ
ในคราวที่ กระทรวงรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรชี้แจงนะครับ
ได้มีการซักถามหลายครั้ง

ถึงราคายาง ราคาสินค้าเกษตรต่างๆนะครับ
ก็ ผมคิดว่าถ้าหาก
คำวินิจฉัยของท่านประธานเป็นเป็นดังเช่นนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าจะมีปัญหาในเรื่องของความเป็นกลางนะครับท่านประธานครับ

และถ้าท่านรัฐมนตรีเลือกที่จะไม่ตอบก็สุดแท้แต่นะครับ
ขอให้ท่านท่านประธานด้วยพิจารณาด้วยครับ

ผมได้ให้เวลาท่านรังสิมันโรม
อภิปรายกล่าวหารัฐมนตรีถึงเจ็ดสิบนาทีนะครับ

ตอนนี้ท่านลำตีชี้แจง
จะตรงหรือไม่ตรงจะตอบหรือไม่ตอบ

นี่ผมผมผมให้สิทธิ์ทุกคนตามข้อบังคับ
ฉะนั้น ในกรณีพาดพิง
ถ้าเกิดความเสียหายผมก็อนุญาต
แต่ถ้าจะอภิปรายเพิ่มเติมนี่

ท่านประธานครับผมนายคารมพลพรกลาง

วรรคแรกแล้วก็ประกอบข้อเจ็ดสิบ
ท่านประธานนี้ทำตัวเป็นกลางแน่นอน ใครก็ฟังอยู่ก็ฟอฟังได้
แต่ที่ท่านยังไม่ใจแข็งพอคือท่านวิจัยแล้วนี่ครับ
อภิปรายก็จบแล้ว ท่านก็ต้องยืนครับ ท่านก็ต้องปิดไมค์
ถ้าคุยแล้วมันสับไปสับมา พวกผมนี่ก็ ก็ใจใจกว้างครับ
แต่ว่าบางทีนี่บางทีมันจะมาชี้นำว่าต้องอย่างนั้นอย่างนี้
ไม่มีใครชี้นำใครได้หรอกครับท่านประธานครับ ขอบคุณครับท่านท่าน
ท่านต้องยืนยันครับว่าท่านวิจัยแล้วก็ต้องจบครับ ขอบขอบคุณครับ
ก็ได้วินิจฉัยแล้วครับ ผมให้ สิทธิ์ ท่านท่าน ประธานครับ
วิโรธในการถูก พาดพิงครับ ท่านประธานครับ ประท้วงท่านประธานครับ
คือผมต้องเรียนท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้าในเรื่องของความเป็นกลาง
ก่อนหน้านี้เป็นมาตลอดทั้งวันนะครับ ได้ซักถามเพิ่มเติม
ซึ่งผมไม่ได้อภิปรายผมจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีเนี่ยครับ
เผื่อว่าท่านรัฐมนตรีลืมตอบ แค่นั้นเองครับท่านประธาน
มันก็จะได้จบ ให้ผมได้ถามประเด็นที่ท่านรัฐมนตรีไม่ได้ตอบ
เผื่อท่านรัฐมนตรีอยากจะตอบก็จบครับผมไม่อภิปรายแน่นอน
ผมให้ท่านนาทีหนึ่งนะครับ ครับ ครับเรียนท่านประธานครับ
ผมรังสิมันต์ โรม สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
ในประเด็นแรกคือประเด็นเรื่องอนุญาโตตุลาการนะครับที่ท่านชี้แจง
ผมเรียนว่าเรื่องนั้นเป็นเรื่องใหญ่เป็นการกระทำนะครับ
ที่ผิดต่ออำนาจหน้าที่ของท่านและท่านต้องรู้
เพราะตัวอนุญาโตตุลาการที่มานั่งนะครับเป็นคณะทำงาน
ซึ่งมีคนของกระทรวงด้วยผมอยากจะฟังว่าท่านรัฐมนตรี
ได้ทราบเรื่องนี้ไหม ถ้าท่านไม่ทราบนะครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาก็คืออาจจะทำให้ดาวเทียมไทยคมเจ็ดและแปดนะครับ
ตกเป็นของเอกชนเนื่องจากเราแพ้ ในส่วนของอนุญาโตตุลาการ
ประเด็นที่สองครับประเด็นในเรื่องของ เอ็น ที ที่ท่านพยายามอธิบายนะครับ
ถามง่ายเลยครับ ถ้าท่านบอกว่าท่านบริสุทธิ์ใจจริง
ยังทำเป็นรูปแบบสองสัญญาซึ่งเสี่ยงต่อการที่จะหลีกเลี่ยงกฎหมาย
ความสามารถเนี่ยนะครับไปขายให้กับบริษัทอื่นเนี่ยทำในลักษณะแบบนี้
ผมถามว่าท่านไม่รู้ได้ยังไงว่าสุดท้ายมันคือการสร้างสัมปทานจำแรง
ดังนั้นช่วยตอบให้ตรงประเด็นหน่อยครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีจะตอบไหมครับ
เชิญท่านวิโรธที่เกี่ยวข้องกับ ท่า เดี๋ยวเดี๋ยว

ขออนุญาตนิดนึง คือผมผมว่า ครับ เดี๋ยวรัฐมนตรีชี้แจงก่อนนะครับ
ผมก็ชี้แจงไปแล้วนะครับว่า ดาวเทียมที่รับโอนมาเนี่ย
ติดต่อลูกค้าเองโดยเฉพาะในประเทศที่ทำได้
ส่วนลูกค้าที่ต่างประเทศ
ก็อาจจะมีไทยคม เป็นตัวแทนจำหน่าย
นะครับเพราะเราไม่สามารถไปติดต่อเองได้

เป็นการทำธุรกิจร่วมกันช่วยกัน หาลูกค้าช่วยกันบริการประชาชนนะครับ
ท่านก็ยืนอยู่ว่าสัมปทานมันไม่ใช่สัมปทาน นะครับ
เป็นการทำธุรกิจร่วมกันนะครับ
แต่ว่าส่วนที่ไม่มีความพร้อม อุปกรณ์ไม่พร้อม
ก็ต้องไปใช้บริการหรือไปเช่าของไทยคม
เพราะวันนี้บริษัทที่ทำธุรกิจดาวเทียมในเมืองไทยก็มีอยู่มีบริษัทเดียวคือไทยคม
ท่านบอกให้ไปหารายอื่นมาไปหาที่ไหนท่านเสนอมาสิครับ
มันไม่มี แล้วไม่ให้สัมปทานนะครับ
ท่านพยายามพูดว่าสัมประธานสัมประธานมันไม่ใช่
สัมปทานมันหมดไปเมื่อวันที่สิบกันยาแล้วนะครับ
มันจบไปแล้วครับ ตื่นแล้วครับ

ผมให้เวลาท่านมากแล้วนะครับท่านท่านท่านพอแล้วครับ
ท่านท่านสุประชัยประท้วงเรื่องอะไรครับ
เปิดไมค์ด้วย อีกอีกอีกครั้งครับสุประชัยครับ
ผมประท้วงท่านประธาน ตามข้อเก้า
ท่านประธานจะต้องทำหน้าที่ในการดำเนินการการประชุมเนี่ยนะครับ
ให้มันเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามอำนาจหน้าที่ของท่าน
เรากำลังอยู่ในการเปิดอภิปรายทั่วไป
เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ

ต่อไปถามมาต่อไป เมื่อท่านรัฐมนตรีประสงค์ที่จะชี้แจงตามข้อบังคับจบไปแล้ว
ประท้วงครับ ก็ไม่ท่านไม่ควรที่จะเปิดให้มีการ ถามกันใหม่ชี้แจงกันอีกทีมันไม่จบ
ท่าน ประสงค์ที่จะชี้แจงแค่นั้นก็จบแค่นั้นแหละครับ ท่านประธานประท้วงครับขอบขอบ
จะได้ดำเนินการต่อเพราะฉะนั้นผมขอให้ท่านดำเนินการให้เป็นไปตามข้อบังคับข้อเก้าด้วยครับท่านประธานครับ

เองก็ได้วินิจฉัยไปแล้วนะครับ แต่เมื่อท่านสมาชิกต่อรอง มีข้อข้องใจ
ผมก็เปิดให้สั้น นะครับซึ่งก็ต่อไปนี้ก็ไม่ได้อนุญาตแล้ว
ผมท่านประท้วงเรื่องอะไรครับเชิญ
ท่านประธานครับจิรยุห่วงทรัพย์กรุงเทพเพื่อไทยครับ
ท่านประธานประท้วงข้อเก้าท่านประธานช่วยควบคุมเจ้าหน้าที่ห้องโสดหน่อยครับ
ประชาชนเขาโทรศัพท์มาถามว่า สมาชิกที่ลุกอภิปรายก่อนหน้าท่านสุประชัยเนี่ย
อยู่พักอะไรแน่ขึ้นผิดหรือเปล่า
ขึ้นให้ตรงด้วยครับถ้าอยู่ก้าวไกลก็ขึ้นก้าวไกล
ถ้าอยู่ภูมิใจไทยก็ขึ้นภูมิใจไทยประชาชนเขาสงสัย
และท่านประธานก็อย่าให้พี่ซุปของผมขึ้นบ่อยจังวันนี้ขึ้นถี่มาก
ท่าทางจะผลงานดีขอบพระคุณครับท่านประธานช่วยควบคุมด้วยครับ
ครับ ใช้ใช้สิทธิ์พาดพิงครับ ก็จะได้
ผมนายคารมพลพรกลางครับไม่ใช่ท่านสุภชัยครับผมเองครับ
ผมนายคารมพลพรกลางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญชีรายชื่อ ร้อยเอ็ดครับ
เรียนประธานอย่างนี้นะครับผมก็ ไม่ได้หิวแสงหรอกครับ
จะเรียนนะครับว่าที่ผมไม่ระบุชื่อนี่ พรรคเขาไม่ให้ผมกล่าวอ้าง
ผมก็ผมก็ไม่กล่าวอ้างท่านไปดู พักก้าวไกลเขาออกมติเป็นไง
ประเด็นแรกประเด็นสอง ในสภานี้ ไม่ไม่จำเป็นต้องระบุ
คิดเป็นกว่าคนสอบเป็นสสหลายสมัย แล้วประเด็นต่อไปก็คือว่า
เอกสิทธิ์ในสภานี่จะพูดยังไงขอให้ไม่ไปส่อเสียด
ขอให้รู้จักคิดไม่ต้องบอกพักหรอกครับ
แล้วไม่ต้องมาแขวะผมครับ ผมก็รู้อยู่การเมืองมานาน
อยู่พรรคไทยรักไทย อาจจะก่อนใครบางคนด้วยขอบคุณครับ
ท่านประธานครับประท้วงอีกรอบครับก็ขึ้นผิดอีกแล้วเนี่ย

อยู่พักภูมิใจไทยก็ให้ขึ้นชื่อให้ตรงท่านประธานครับ
ประชาชนจะได้ไม่สับสนขอบพระคุณครับ พอแล้วครับพอแล้วครับ
ท่านประธานครับ ขออนุญาตใช้สิทธิ์พัดพิงครับท่านประธานครับ ท่านประธานครับ ผมอัครเดช
ผมให้ท่านสุประชัยใจสมุทรก่อนครับ แต่กราบเรียนท่านประธานครับกับผมสุประชัยใจสมุทรครับ
ผมไม่ได้จะมาชี้แจงว่าเหตุผลว่าทำไมแต่ละวันผมขึ้นบ่อยนะครับมันเป็นความสามารถพิเศษ
อยากรู้เคล็ดลับมาหาผมได้ แต่อยากจะเรียนอย่างนี้ครับ
ว่าใน เฟซบุ๊ก ของ ทีวีรัฐสภาเนี่ยถ้าท่านเข้าไปดูเนี่ยครับ
ท่านประธานช่วยให้เจ้าหน้าที่ดูหน่อย มัน ไอ โอ กันเต็มไปหมดเลยครับ
ไอ โอ เชียร์ ไอ โอ ด่ากันเต็มไปหมดเลยแล้วก็ถ้อยคำที่ไม่ไพเราะ
เยอะมากไหนไหนจะบอกกันแล้วที่จริงบอกวันนี้วันสุดท้ายแล้ว
ไม่ทันแล้วแต่ช่วยควบคุมหน่อยนะครับ
อะไรไม่รู้มันร้องว่อนกันเต็มไปหมดเลยครับ ไอมาโอมีเต็มไปหมดเลย
I love you โอเคครับ ขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ
ท่านประธานครับ ท่านอัครเดชประท้วงเรื่องอะไร
ท่านประธานครับผมขอใช้สิทธิประท้วงครับท่านประธาน
กลัวท่านประธานจะได้ข้อมูลผิดครับผมอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์ครับ
ประชาธิปัตย์ราชบุรีท่านประธานครับตอนช่วงที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรเนี่ย
ได้ ถูกอภิปรายนะครับแล้วก็ได้มีการชี้แจงเรียบร้อยแล้ว
ประธานในสมัยนั้นคือท่านสุชาติครับท่านก็ไม่ได้ให้ท่านทวีสอดส่องขออนุญาตเอ่ยนามท่านนะฮะ
อภิปรายโต้ตอบกันไปโต้ตอบกันมานะฮะ
ฉะนั้นผมเรียนกับท่านประธานครับนี่คือญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ
ท่านอัคเดชพอแล้วครับนั่งเถอะครับนั่งเถอะครับผมเข้าใจแล้วนะครับ